ผู้หญิงคนนี้ไปร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดบอกว่ามามาดูบ้านฉัน
การไฟฟ้าเนี่ยติดมิเตอร์นะครับสลับบ้านเธอไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก
แต่จ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งเกือบหมื่นจ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งเกือบหมื่นจ่ายอยู่กี่เดือน
มานานกว่าสองปีแต่การไฟฟ้าบอกว่าไม่รับผิดชอบ
อยากได้เงินคืนเหรอไปตามมาจากบ้านนู้นเอง
คือหลัง A เนี่ยมันมันจ่ายมาประมาณ สองหมื่นแปดพัน อีกหลังนึงประมาณแสนสี่ ยอดมันดิบกันเยอะ เออถ้าพี่เป็นคนที่จ่ายน้อยพี่ก็จะเฉย แต่พี่ไม่ได้ว่าใครแต่พี่กำลังจะบอกว่าคุณชักเยอะไปแล้ว ครับ
สาวชายานัทนะครับอายุสี่สิบแปดปีนำคลิปไปร้องเรียนสายใหม่ต้องรอด
หลังจากทราบ ว่าการไฟฟ้า ส่วน ภูมิภาคและโครง การบ้านจัดสรร หรูมันจะเลวร้ายเท่าไหนเราก็ไปทำงานปกติ วันนั้นตอนเย็นกลั
ในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี ติดมอเตอร์โทรศัพท์จากการไฟฟ้า
ขออภัยติดมิเตอร์ไฟฟ้าสลับบ้านกัน
ทำให้ตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด เดือนคุณวราพร
มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท นางสาวชยานัทเล่าต่อบอกว่าเธอพยายามบอกการไฟฟ้า
การไฟฟ้ากำชับด้วยนะกำชับด้วยนะให้จ่ายค่าไฟตามบินนะ
ระยะแรกเดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาท แต่ระยะหลังมาค่าไฟแพงขึ้นมากถึงเดือนละ แปดพัน ถึง เก้าพัน
บาทเธอทนไม่ไหวแล้วครับตัดสินใจไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้
อยู่บ้านหลังเก่าแล้วปิดสวิตช์ไฟในบ้านทั้งหมด
แต่พอถึงสิ้นเดือนนะครับบินค่าไฟมาแพงกว่าเดิมเข้าไปอีกเกือบ หนึ่งหมื่น บาท
คุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเป็นหัวอกเราทำยังไง
เธอจึงขับรถกลับมาดูมิเตอร์ไฟกลางดึกพบว่า
ขณะเธอปิดสวิตช์ไฟบ้านทั้งหมดมืดตึ๊บ

หมุนอยู่อย่างนั้นแหละเธอก็แจ้งให้โครงการบ้านจัดสรร
ดูสิดูสิเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นะพบว่ามิเตอร์ไฟบ้านเธอสลับกับข้างบ้านครับคุณผู้ชมครับ

พอดูบินค่าไฟข้างบ้านพบว่า
จ่ายสี่ร้อยบาทหกร้อยบาทเท่านั้นเอง
ลองฟังความทุกข์ของเธอหน่อยฮะ

ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร

เราก็ไปทำงานปกติวันนั้น
บอกว่าให้เราไปขอจากข้างบ้าน
ในหนึ่งแสนกว่าบาทนี้คืนเอง

ไม่มีหนี้ค้างกับการไฟฟ้ามันถูกต้องใช่ไหมคะ
มันถูกต้องเหรอที่เราจะไปสร้างสัมพันธไมตรีที่ไม่ดี
เขาไม่ผิดหรอกเขาจ่ายน้อยใครจะไป

ที่เราจ่ายการไฟฟ้าจะให้เราไปทวงคนอื่นได้ไง
ล่าสุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาลำลูกกา
โครงการหมู่บ้านจัดสรรสลับมิเตอร์คืนให้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่การไฟฟ้าบอกว่าในส่วนของความรับผิดชอบ
นางสาวชายานัทไม่มีหนี้ค้างชำระกับการไฟฟ้า
ในส่วนที่จ่ายค่าไฟให้ข้างบ้าน
ก็ให้ไปเรียกเงินคืนกับข้างบ้านเอง
คุณชายานัทบอกว่าแบบนี้ไม่เป็นธรรมฮะ
นายอาชาญโอภาธนากูลครับทีมงานสายใหม่ต้องรอด
เรียกร้องให้ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและโครงการหมู่บ้านจัดสรร
ร่วมกันแสดงความรับผิดชอบครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของสองหน่วยงาน
แต่จะโยนให้ผู้เสียหายไปเรียกเงินคืนจากข้างบ้านเอง

ใช่ เขาจะทะเลาะกันเพิ่มนะ
คือเรื่องนี้ถ้าหากว่าทางการไฟฟ้ากับทางหมู่บ้านเนี่ย
มาเป็นตัวกลางในการช่วยผู้เสียหายพูดคุย

แล้วสิ่งที่ทำในตอนนี้คือแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองทำผิด
ยังไม่ได้รับผิดชอบเลยนะคะ ใช่
ยังไม่ได้รับผิดชอบคือการแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดไปในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าเห็นใจจริง
ค่าไฟแพงไม่เท่าจ่ายค่าไฟแพงให้คนอื่นนะคะ
ซึ่งตัวเองไม่ได้ใช้อันนี้น่าเห็นใจผู้เสียหายมากจริงนะคะ
ยี่สิบแปด เดือนถ้าเป็นท่านนะ
แต่การไฟฟ้าอาจจะไม่ได้จ่ายเงินค่าไฟเท่าเรานะครับ
ก็ฝากทางการไฟฟ้าภูมิภาคช่วยดูกรณีนี้ด้วยนะคะ
คือจริงถ้าเป็นตัวกลางในการพูดทุกอย่างจะง่ายขึ้น
กว่าให้ผู้เสียหายไปพูดเองนะคะ